ดับเบิลช็อตหอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
ที่ฉันจำช้ำมน
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้
แต่น่าเสียดาย ใช้ทศกัณฐ์
โชคดีนะฮะเลือกได้เป็น
เพลงเก่งของตัวเองซึ่งผมว่าดีที่สุดนะฮะสำหรับการได้ร้องเป็นเพลงแรก

เพลงนี้ให้ได้ เรามาเฉลยกันเลยนะครับคุณโอ เอาละครับ เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณโอร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
เรียบร้อยค่ะเพลงแรกใช้ตัวช่วยเปิดได้ร้องเพลงเก่งแล้วก็ทำได้แบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น

ของคุณโอนะครับต้องขี่รถนะครับส่งเอกสารกันเรียกว่า
โอ้โหเหนื่อยทีเดียวนะครับจากเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ

มันเป็นเงินที่สำคัญสำหรับครอบครัวหนูมากเลย
วันนี้เริ่มต้นด้วยดีเยียวยากันไปแล้วนะคะด้วยความสามารถของตัวเอง
หนึ่งหมื่นบาทนะพี่โอนะแต่ว่าเกมยังไม่จบแต่ว่าวันนี้รายการเราหมดเวลาลงก่อนค่ะ
กลับมาให้กำลังใจนะคะพี่โอแล้วก็น้องแอลแล้วก็น้องวันใหม่ได้ในครั้งหน้าค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีตรงนี้ค่ะ ใช่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ
ก็ใกล้เทศกาลสำคัญก็อย่าร้อนตามอากาศไปด้วยใจเย็นกันนะครับ
ชีวิตมีทางออกเสมอทุกปัญหามีทางแก้ค่ะอย่าลืมครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
และวันนี้อย่าลืมนะครับจบรายการของเราแล้วอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับคุณผู้ชม
คุณเอชายามิดชัยนะครับเกมต่อชีวิตรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
สนุกสนานไม่แพ้กันทีเดียว รับไปเลย ตอบได้สี่คำถาม
หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ

แอลทำได้ไงลูก ความรักล้วนเลยค่ะ เขาเป็นหลาน
แม่ก็ทิ้งไปเราก็ต้องดูครับ
ทีนี้หลังจากที่แอลเอาวันใหม่ไปส่ง
ระหว่างวันชั่วโมงที่ว่างแอลทำอะไรครับ
เก็บบ้านนะแล้วก็ เดินเก็บขวดนะ

พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ